มาดูความคืบหน้ากรณีมีหญิงสาวถูกไล่ออกจากห้องภายในคอนโดมิเนียมในลักษณะที่เปลือยกายนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางเจ้าของคลิปซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าถูกข้อคู่กรณีแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
โดยเจ้าของคลิปนี้บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเผยแพร่คลิปนะคะแล้วก็ขอโทษคู่กรณีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
เธอบอกว่าโทรศัพท์มือถือเธอหายน่าจะเป็นคนที่เก็บมือถือได้แล้วก็เผยแพร่คลิปนี้ลองไปฟังเสียงนางสาวมะนาวเจ้าของคลิปค่ะ
นางสาวมะนาวเจ้าของคลิปหญิงสาวเปลือยกายในคอนโดมิเนียมออกมาขอโทษและยอมรับนะคะ ว่าเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยตัวเอง
เนื่องจากโมโหที่เห็นแฟนหนุ่มกำลังมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวภายในห้องพักและต้องการเก็บคลิปนี้ไว้เตือนใจตัวเอง
นางสาวมะนาวบอกว่าคบกับแฟนหนุ่มมาประมาณหกเดือนก็อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาฝ่ายชายก็ไม่เคยมีท่าทีจะนอกใจจนกระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเธอเห็นแฟนหนุ่มกับหญิงสาวอยู่ด้วยกันสองต่อสองเธอก็รู้สึกโมโหถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็ส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนในกลุ่มประมาณ สองสาม คน
หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้เลิกคบกับแฟนหนุ่มคนดังกล่าวไปแล้ว จนมาเห็นภาพคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล เธอบอกว่าเธอรู้สึกเครียดกับเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้น เธอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเผยแพร่คลิปค่ะ เธอบอกว่าน่าจะเป็นกรณีที่คลิปหลุดเพราะว่าเธอเนี่ยทำโทรศัพท์มือถือหายในตลาดรถไฟเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา คนเก็บได้อาจจะนำไปเผยแพร่ ตอนนี้ได้พยายามติดต่อหาหญิงสาวในคลิปเพื่อพูดคุยแต่ถูกปฏิเสธค่ะ ส่วนเรื่องคดีความที่ถูกหญิงสาวใน
ดำเนินคดีนั้นนางสาวมะนาวบอกว่าก็พร้อมเดินทางเข้าพบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหานี้นะคะ